มาดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
วัยรุ่นย่านพระประแดงเนี่ยตีกันฮะคุณ
มีทั้งมีดมีทั้งปืนทั้งฟันทั้งยิงกันนะฮะ

ให้เห็นวินาทีในการต่อสู้กันด้วยนะครับ
โอ้โหนี่แหละคุณไล่ตีกันหนักมากเลยนะคุณนะ
มีทั้งมีดมีทั้งไม้มีทั้งปืน
มีระเบิดด้วยไหมนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงนะฮะ

ใช่นะครับนี่เป็นนาทีที่วัยรุ่นไปพบคู่อริ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่าทำร้ายกันกลางถนนนะฮะ
ฝ่ายคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยจริงก็มากันหลายคนนะ
กันห้าคนซ้อนรถจักรยานยนต์กันมาสองคัน
ส่วนฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ก่อเหตุเป็นฝ่ายไล่ล่าเนี่ยนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาเจ็ดคัน
แต่จำนวนคนนับไม่ถ้วนเลยคุณ

และจากภาพจะเห็นว่าฝ่ายผู้ก่อเหตุ
ถืออาวุธวิ่งไล่ตามไปทำร้ายฝ่ายตรงข้ามนะครับ

ก็ถูกไล่ทำร้ายไปจนถึงบนสะพานลอย

และขอความช่วยเหลือที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ปากซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหกทับหนึ่งอำเภอพระประแดง

คุณผู้ชมไปดูสภาพของคนเจ็บ
เพราะว่าทางพนักงานของร้านสะดวกซื้อ

ค่ะนี่ตอนนี้หมดสติไปแล้วนะครับ
เขากุมท้องวิ่งหนีเข้ามา
ขอความช่วยเหลือจากพนักงานร้านสะดวกซื้อ
เจ้าหน้าที่รีบมาตรวจสอบดูว่ามีแผลตรงไหนบ้าง

แต่ว่าเขาถูกฟันที่มือขวาหนึ่งแผล
โอ้โหมือเป็นแผลเวอะเลยนะฮะ

และที่ขาขวาบริเวณข้อพับหัวเข่า
มีรูคล้ายถูกคมกระสุนหนึ่งจุด

เลือดท่วมขาแล้วก็เลือดนองพื้นเลย
ทีนี้กู้ชีพกู้ภัยก็เข้าช่วยชีวิตโดยด่วนนะครับ
จากการสอบถามพนักงานร้านสะดวกซื้อนะครับ

กำลังพากันจัดเรียงสินค้าภายในร้าน
เห็นผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาเลือดท่วมเลยนะ

ตอนแรกนึกว่าโดนยิงที่ท้องหรือว่าโดนแทงที่ท้องมา

ผู้ชายคนนี้ยังพูดได้อยู่บอกว่าถูกไล่ทำร้ายมา

สภาพเลือดไหลออกจำนวนมากนะครับ

เธอก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ

ว่าเขากับเพื่อนกำลังพากันแยกย้ายจะกลับบ้านแล้ว

ปรากฏว่าเจอกลุ่มคู่กรณีขับรถจักรยานยนต์
มาหลายคันแล้วก็มากันหลายคน
มาปะกันพอดีแถวหน้าปั๊มน้ำมันนะฮะ
จากนั้นฝั่งนั้นก็เปิดฉากปลาระเบิดปิงปองใส่ก่อน
แล้วก็พากันใช้มีดขอวิ่งไล่ฟัน

เพื่อนที่มาด้วยกันวงแตกหนีกระจายกันคนละทิศละทางเลยฮะ
พอวัยรุ่นกลุ่มนั้นหลบหนีไป
จึงพบว่ามีเพื่อนบาดเจ็บสาหัสครับส่วนปมเหตุเนี่ยน่าจะมาจากความขัดแย้งต่างสถาบันนะครับ ล่าสุดผู้สื่อข่าวเนี่ยติดตามความคืบหน้าของคดีฮะตำรวจสภ.พระประแดงเปิดเผยว่าขณะนี้ตำรวจ
รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้วว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน

คาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้นะคุณ
ตอนเช้าเศษซากความเสียหายเยอะเลย

กับเหตุการณ์อุกอาจครั้งนี้นะฮะ ค่ะ